ฟังขวัญเล่าให้จบตั้งแต่ต้นจนจบ
มันจะมีความงงในหลายๆอย่าง
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อมีหญิงคนหนึ่ง
ซึ่งอายุเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วพอสมควร
เธอบุกไปที่นะคะโรงพักสนพระขนง
แล้วเธอเอาปืนไปยิงตำรวจนายหนึ่ง
ซึ่งเข้าเวรอยู่ในช่วงกลางดึก
เห็นตามข่าวตอนแรกบอกว่าเธอตั้งท้องด้วย
แต่อายุหกสิบกว่าตั้งท้องได้หรือเปล่า
น่า สงสัยนะแล้วยังไงและเห็นบอกว่า
ตามข่าวเบื้องต้นแหล่งข่าวรายงานมาว่า
เป็นเหตุเรื่องของปมหึงหวงหรือไม่
เพราะตำรวจนายนี้มีภรรยาหลายคน
แล้วเธอเป็นหนึ่งในภรรยาเอ๊ะยังไง
อะเล่าแล้วเดี๋ยวฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งเมื่อคืน

พันตำรวจโทกฤษยศถูกยิงได้รับบาดเจ็บนะคะ
แล้วถูกยิงเข้าที่ชายโครงซ้ายหนึ่งนัด
เจ้าหน้าที่รีบประถมพยาบาลและนำส่งโรงพยาบาลเร่งด่วน
ล่าสุดเขาเนี่ยอาการปลอดภัย
ทีนี้ไปสอบสวนทราบมาแบบนี้ว่า
ตอนเกิดเหตุเนี่ยพันตำรวจโทกสิยศ
เขาทำหน้าที่เป็นสารวัตรเวรสอบสวน

ยืนสูบบุหรี่อยู่หลังฐานพระรูปปางลีลาซึ่งก็ตั้งอยู่หน้าสอนอนะคะ
อยู่ดีมีหญิงคนหนึ่งค่ะ
ชื่อนางสาวเอนามสมมติคุณผู้ชมดูนะคะเราทำให้คุณผู้ชมได้ดูเข้าใจง่ายๆ
อายุ หกสิบหก ปี เดินเข้ามาแล้วเข้ามาพูดคุยกับพันตำรวจโทกสิยศ
ด้วยความลักษณะเหมือนโมโห ก่อนที่เธอจะชักอาวุธปืนยิงปั้งเข้าไป
จากนั้นถามว่าแล้วตัวผู้บาดเจ็บทำไงกระเสือกกระสนค่ะ
เขาทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะโดนยิงไปแล้วรีบเข้าไปขอความช่วยเหลือ
จากเพื่อนที่อยู่ในโรงพักเพื่อนตำรวจรีบเข้ามาแล้วก็ช่วยกันค่ะ
นะคะก่อนจะเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลหลัง
ตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์ก็พยายามคุณอย่าลืมมันเกิดขึ้นในโรงพักใช่ไหม ตำรวจก็ต้องเยอะเข้ามาเจรจาพูดคุยให้นางสาวเอเนี่ยยอมวางอาวุธสุดท้ายเธอยอมนะคะแล้วก็เลยควบคุมตัวเอาไว้ ครับ
เบื้องต้นสอบสวนทราบแบบนี้ว่าตัวพันตำรวจโทกสิยุทธมีภรรยาสี่คน
เสียชีวิตไปแล้วหนึ่งคน ส่วนนางสาวเอคนก่อเหตุเป็นหนึ่งในภรรยาสี่คนนะคะ
ตั้งคันได้หลายเดือนน่าจะมีปัญหาครอบครัว
จนบุกเข้ามาก่อเหตุยิงแบบนี้
แต่คุณผู้ชมเราต้องดูให้ทุกครบทุกประเด็นรอบด้าน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเดินทางไปที่สนพระโขนงจุดเกิดเหตุเลยค่ะ
ด้านหน้านะคะคุณผู้ชมตรงสอนอเนี่ยตรงหลังพระพุทธรูปปางลีลา
ตรงนี้แหละเป็นจุดที่ตำรวจผู้บาดเจ็บยืนสูบบุหรี่เป็นประจำ
เราก็เลยลองไปสอบถามพูดคุยกับแม่ค้าร้านขายของชำ

ก็เธอเล่าแบบนี้ตอนเกิดเหตุมันกลางดึก
เอาจริงคุณนักข่าวไม่มีใครหรอกที่เห็นเหตุการณ์
ตอนนั้นน่ะเธอบอกเธอก็เข้าเนี่ยนะบอกว่าเข้าห้องนอนแล้วแหละ
ไม่ได้ยินเสียงปืนนะทีนี้ตอนเวลาสักประมาณสี่ทุ่ม
เขาบอกว่าสี่ทุ่มของวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมเอาจริงๆนายตำรวจนายเนี้ย
ที่เป็นผู้บาดเจ็บมาซื้อเครื่องดื่มชูกำลังที่ร้าน
ก็ท่าทีปกติก็ไม่ได้คุยอะไรกันเยอะแยะ
ถามว่าปกติมาซื้อบ่อยไหมมาซื้อบ่อยนะ
จะซื้ออะไรบุหรี่เบียร์เครื่องดื่มชูกำลังประจำ
เป็นคนนิสัยดีพูดจาดีส่วนเรื่องที่มีข่าวบอกว่า
ตำรวจนายนี้มีภรรยาหลายคน

บอกที่ผ่านมาไม่รู้นะแต่ที่รู้ๆคือทราบว่าเขามีภรรยาอยู่แล้วหนึ่งคน
มีลูกสามคนแล้วก็เคยเห็นพาผู้หญิงหนึ่งคนมาที่ร้าน
คนนั้นน่ะไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นอะไรกันนะ
แต่ท่าทางสนิทสนมก็อาจจะคล้ายแฟนอันนี้อย่าเล่าแบบนี้นะ ครับ

เพราะหลังเห็นผู้หญิงคนนั้นหายไปแล้ว
ส่วนคนก่อเหตุดูจากรูปที่เป็นข่าวกันไป
ไม่เคยเห็นมาก่อนลองฟังเสียงยายคนเล่าค่ะ

แล้วก็บอกว่าทางด้านของนายตำรวจที่บาดเจ็บเนี่ย

เขาเป็นคนนิสัยดีนะใจดี
ไม่เคยเห็นนะที่จะพาแฟนมา
ไม่รู้เรื่องรายละเอียดส่วนตัวของเขาหรอก
พูดเหมือนกันหมดแหละว่าคนบาดเจ็บเป็นคนนิสัยดี
ดูลักษณะไม่น่าจะเป็นคนเจ้าชู้ค่ะ
ขณะที่ทางด้านของพันตำรวจเอกวชิรากรนะคะผู้กำกับสนพระโขนง
ท่านให้ข้อมูลผ่านทางโทรศัพท์กับทีมข่าวของเราแบบนี้ว่า
หลังเกิดเหตุเนี่ยผู้ต้องหาไม่ได้หลบหนีนะคือหญิงคนก่อเหตุนั่นแหละ
อาวุธที่ใช้ก่อเหตุตอนนี้ก็อยู่ระหว่างตรวจสอบเพราะตัวคนก่อเหตุอ้างว่าเป็นปืนของเขาเอง
ส่วนปมการก่อเหตุคาดว่าน่าจะมาจากปัญหาภายในครอบครัว
แล้วก็มีเรื่องของการบันดาลโทสะด้วยเพราะก่อนเกิดเหตุ
เห็นรู้มาว่าทั้งคู่นั้นมีปากเสียงกันก็ยืนยันว่ายืนยันนะคะท่านยืนยันว่า
ตัวผู้ต้องหาคนก่อเหตุไม่ได้ท้องตามที่นำเสนอข่าวออกไปนะ
เพราะผู้ต้องหาคนก่อเหตุมือยิงเนี่ยอายุหกสิบหกปีแล้ว
แล้วประเด็นที่มีข่าวออกไปว่าตัวคนบาดเจ็บนายตำรวจเนี่ย
มีภรรยาสี่คนท่านผู้กำกับบอกว่าไม่น่าจะเป็นความจริงนะ
ไม่รู้ว่าข้อมูลตรงนี้มาจากไหนลองฟังเสียงท่านพูดค่ะ
เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ท้องเนาะพุ่มกับเนาะ คนอายุหกสิบหกท้องหรือเปล่าล่ะหกสิบหกอะ พุ่มกับขาที่ข่าวออกไปว่ามีภรรยาสี่คนเนี่ยพุ่มกับอันเนี้ย ก็อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าใครเอาข่าวมาจากไหนก็ไม่รู้ครับ แต่เท่าที่รู้ว่าไม่ใช่อะเป็นเรื่องครอบครัวแล้วก็เกิดบันดาลโทสะ ครับ ก็คือทางเรื่อง ครอบครัวเนี่ย อืมค่ะส่วนเรื่องสี่คนเนี่ยพุ่มกับยังไม่ยืนยันว่าใช่หรือไม่ใช่เนาะพุ่มกับ
ผมยืนยันว่าไม่ใช่เพราะว่าผมไม่ทราบว่าใครเอาข้อมูลมาจากไหน
เออท่านผู้กำกับท่านยืนยันนะท่านบอกไม่แน่ไม่ไม่ท้องแน่นอนคนก่อเหตุอายุเยอะแล้ว
แล้วก็เรื่องที่บอกว่ามีภรรยาหลายคนโอ้สี่คนเลยเนี่ยท่านบอกไม่น่าใช่นะ
อะเรื่องคดีเป็นยังไงคะตอนนี้บอกว่ามีการแจ้งข้อหานะคะกับหญิงคนก่อเหตุ
พยายามฆ่าเจ้าหน้าที่ขณะปฏิบัติหน้าที่มีแล้วก็พกพาอาวุธนะคะ
เข้าไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ยังมีเรื่องของการยิงอาวุธปืนด้วยนะคะ
อะทีมข่าวลองตรวจสอบที่หน้าห้องขังก็ไม่เห็นว่ามีผู้ต้องขังเนี่ยนะ
รายชื่อติดบอร์ดอยู่ด้านหน้าแต่อย่างใดแล้วก็ไปสอบถามสิบเวรนะคะ
ก็ยืนยันว่าตั้งแต่เข้าเวรตอนแปดโมงเช้าก็ยังไม่มีใครเข้ามาอยู่ในห้องขัง
ถูกจับกุมแต่อย่างใดนะก็เป็นไปได้ว่าตัวผู้ก่อเหตุ
อาจจะได้รับการประกันตัวในชั้นสอบสวนไปค่ะ
เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมในประเด็นนี้นะครับคุณผู้ชม